คุณผู้ชมครับที่สุพรรณบุรีเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์สำคัญเลยครับ
น้องผู้หญิงคนนี้อายุสิบสี่ลงไปเล่นน้ำเป็นสระเด็กนะครับ
ความลึกประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซนก็ไม่ได้ลึกมาก

น้องเนี่ยอยากจะฝึกดำน้ำว่ายน้ำน้องก็ดำลงไป
หายไปประมาณนาทีสองนาทีจนทุกคนตกใจ
ปรากฏว่าพอเอาขึ้นมาเนี่ยเหมือนน้องหมดสติไป
พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตน้องครับ

ก็จะมีเด็กใส่ชูชีพเล่นน้ำกันกระโดดจากสไลเดอร์ลงไปที่บ่อน้ำข้างล่างบ้าง
ก็อาจจะไม่ได้ลึกมากเพราะว่าอาจจะเป็นสระเด็กด้วยนะครับ
คลิปนี้คนที่เขาไปเล่นสวนน้ำเนี่ยถ่ายเอาไว้แล้วเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังไปช่วยเหลือ
ตอนนั้นคิดว่าคงไม่เป็นอะไรมากแต่ใครจะคิดครับว่าสุดท้ายแล้วเด็กตายนะฮะ
นี่ถึงตายเลยนะครับเนี่ย ถึงบอกว่าเป็นอุทาหรณ์สำคัญครับโอ้โ ฮ
เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือน้องผู้หญิงอายุสิบสี่ขวบ น้องหมดสติหลังจากดำผุดดำว่าย
คือดำน้ำลงไปในสระโซนเด็ก นี่คือโซนเด็กที่มีความลึก หกสิบถึงแปดสิบ เซนเท่านั้นครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเที่ยงที่ผ่านมานี้เองหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ครับ
รับแจ้งว่ามีเด็กหมดสติในสวนน้ำ ก็เลยรีบไปตรวจสอบครับ นี่นะฮะ
ไปตรวจสอบในพื้นที่อู่ทองปราจีนบุรีพอไปถึงเนี่ย เห็นว่ารถของสวนน้ำ
กำลังนำคนเจ็บที่หมดสติส่งโรงพยาบาล หลังจากนั้นก็มีการย้ายผู้ป่วยเนี่ย
จนกระทั่งรู้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าน้องเนี่ยชื่อว่าน้องหวายอายุ สิบสี่
ตอนแรกที่เห็นคืออาการภายนอกเนี่ยตัวซีดปากซีดครับ
คุณหมอพยายามจะดูดน้ำออกจากปอดพบว่าน้ำมากถึงสองลิตรอะ
แล้วทีมแพทย์พยายามช่วยกันยื้อชีวิตแต่สุดท้ายน้องตายครับแสดงความเสียใจครับ
ลูกพี่ลูกน้องของน้องหวายอายุสิบหกปีบอกว่า
หลังจากได้ชูชีพแล้วช่วงที่เดินผ่านสระเด็ก
ซึ่งลึกประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซนได้ยินเสียงคนลงน้ำ
ก็เลยเอาหันไปดูเห็นน้องลงไปในสระแล้วแล้วก็ยิ้มให้ด้วย
ตัวเองก็ใส่เสื้อชูชีพและกำลังจะลงเล่นในสระด้วยเหมือนกัน
แต่น้องเนี่ยเขาว่ายน้ำไม่เป็นตอนแรกน้องชวนว่าอยากจะฝึกว่ายน้ำ
อยากจะลองดำน้ำจากนั้นก็มุดดำลงไปในน้ำเลย
แล้วก็โผล่ขึ้นมา จนมีช่วงหนึ่ง น้องเขาก็มุดดำน้ำไปอีก
แต่รอบนี้หายไปประมาณนาทีถึงสองนาทีเลยครับ
สงสัยเอกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไปอุ้มน้องขึ้นมา

ผู้จัดการสวนน้ำนายวิชิตอายุ สามสิบ ปี บอกว่าปกติแล้วที่สระน้ำเนี่ย
จะมีกฎระเบียบชัดเจนว่าต้องมีชูชีพถ้าจะลงน้ำนะ
ซึ่งทางสวนน้ำจะมีชูชีพให้มัดจำสี่สิบบาทครับ
ราคาค่าบริการ ผู้ใหญ่คิด หนึ่งร้อยห้าสิบ เด็กคิด หนึ่งร้อยยี่สิบ สำหรับสวนน้ำแห่งนี้
หลังเกิดเหตุพอถูกรับแจ้งมาว่ามีเด็กเหมือนกับหมดสติจมน้ำ

เจ้าหน้าที่กาดเองก็พยายามช่วยอย่างสุดกำลัง
แต่ระหว่างนั้นปรากฏว่าน้องระหว่างปั๊มหัวใจเหมือนมีเลือดออกจากปากด้วย

ทำอะไรต่อไม่ถูกเลยกลัวว่าเดี๋ยวอาการจะหนักขึ้นหรือเปล่า
สวนน้ำยืนยันว่าพร้อมรับผิดชอบและช่วยเหลืออย่างเต็มที่
แล้วก็ย้ำแล้วว่าทุกคนที่ลงเล่นน้ำจะต้องมีการสวมใส่เสื้อชูชีพ

ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจนะครับที่บริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นสวนน้ำแห่งหนึ่งในอำเภออู่ทองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ

จะมีป้ายข้อความระบุเอาไว้ว่าความลึกเท่าไหร่
แล้วก็มีสไลเดอร์เป่าลมให้เด็กเขาสไลด์ลงมา
แล้วก็ตกลงไปในบ่อแบบนี้จ๋อมลงไป
แล้วเด็กบางคนเขาก็ดำผุดดำไหว้อยู่ในบ่อ

น้องก็ยืนให้ดูก็ประมาณช่วงสูงกว่าเอว
เกือบถึงราวนมช่วงนั้น
นางสาวประภัยทิพย์อายุสามสิบสองครับ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนที่มาเจอน้องหวาย
เห็นเพื่อนล้อมอยู่ตรงนั้นก็ถามว่าเอาเด็กเป็นอะไร
เขาบอกว่าน้องไม่ได้เป็นอะไรจ้ะแค่ดำน้ำเล่น
ใจของเธอก็คิดว่าเออเด็กเขาก็ดำเก่งเนอะ
ตอนที่เห็นเนี่ยคือประมาณสองนาที
แล้วก็เดินไปขึ้นสไลเดอร์แล้วก็สไลด์ลงมา
จนกระทั่งเห็นว่าคนมาเยอะขึ้น
แล้วเหมือนจะไม่ดีแล้วนะอาการมันดูแปลกแล้ว

ส่วนสาเหตุทั้งหมดนั้นก็เดี๋ยวรอการตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปครับ